คราวนี้เรามาทานกันดีกว่าแต่ไม่ได้ทานทิพย์นะคะทานจริงค่ะ
หลายคนก็อยากรู้นะคะว่าดาราดังซุปเปอร์สตาร์เนี่ยเขาทานอะไรกันบ้างค่ะ
แต่ละคนแต่ละเมนูคุณผู้ชมพูดชื่อไปแล้ว
หลายคนจะอึ้งอุ้ยดังขนาดนี้ทานเมนูเรียบง่ายติดดินขนาดนี้เลยเหรอ

คนแรกเลยนะคะน้องยายาอุรัสยานนางเอกสุดฮอตของเราคุณผู้ชม
ด้วยความที่เธอเป็นสาวลูกครึ่งไทยนอเวย์นะคะ

อยากรู้นะว่ากินอะไรถึงสวยอะยายา
เมนู เมนูเป็นจังไหนล่ะเมนู
ไม่ว่าจะเป็นข้าวเกลียบงาที่น้องยายาเขาเคยโพสต์ลง
ไอจีภาพนี้คุณผู้ชมลงมือปิ้งกระเตาถ่านด้วยนะคะ
ส่วนเมนูสุดโปรดนะคะที่น้องยายาชอบทาน

สานแซ่บนัวนี่แหละค่ะไม่ว่าจะเป็นเมนูโอ้โหพูดแล้วหิวเลย

เมนูโปรดพี่แจ๊คนะพี่แจ๊คก็ชอบกินทำไมไม่สวยเหมือนยาย่า โอ้ใช่ พูดไม่ออกเลย แจ็คก็สวยในของแจ็คเลย ตามมาติดต้มยำไก่
ใส่ใบมะขามอันนี้มันแซ่บคักนะคิดถึงที่บ้านเลย

เมนูโปรดของสาวยายาให้โลกรู้นั่นคือแม่แก้ว
ค่ะคุณแม่ของหนุ่มณเดชน์นะคะวันไหนที่แม่แก้วลงมือทำ
นูนี้เมื่อไหร่นะคะ มักจะแท็กไปหาทั้งคู่ เรียกว่าคนทำก็ปลื้มนะคะ

งานนี้นะคะไม่รู้ว่าเตรียมตัวเป็นว่าที่ลูกสะใภ้ผู้บ่าวขอนแก่นหรือเปล่าหนอ สะใภ้อีสาน
คือกินง่ายอยู่ง่ายนี่ซุปตาเมืองไทยนะจ๊ะเนี่ย
แม่แก้วทำน่ากินมากเลยนะบนโต๊ะ
เห็นแล้วหิว กลืนน้ำลายกันเป็นแถวนะคุณผู้ชมนะ หมดเลย
เมนูต่อมาเดี๋ยวจะให้ดูภาพก่อนดีกว่า
แล้วมาทายกันนี่ไส้กรอกแดงลูกชิ้นทอดอะ

อ่ามามีคนตอบถูกค่ะคุณผู้ชมนี่
และถูกต้องจริงด้วยนะคะนี่คือเมนูโปรดนะคะของ พี่อ้ำพัชรภา
กจ้า ถูกตรงไหนล่ะเออ

เมนูโปรดของพี่อ้ำค่ะใครจะไปคิดคุณผู้ชมว่าเมนูลูกชิ้นทอดที่เหมือนเราเห็นตามรถเข็นเนี่ย

เออไส้กรอกแดงเมนูโปรดของพี่อ้ำนะคะ
นอกจากนี้นะถ้าใครส่องไอจีนะช่วงอยู่บ้านช่วงนี้
พี่อ้ำเขาขยันลงสารพัดเมนูเลย
ไม่รู้เหมือนกันว่าเมนูง่ายแบบนี้จะเป็นเคล็ดลับความสวยของพี่อ้ำหรือเปล่านะคะ
เดี๋ยวต้องไปถามคุณคิมเบอร์รี่กับคุณแต้วแล้วก็โบเมลันดาใหม่ดาวิกาด้วยนะว่าเขาชอบไหมไส้กรอกแดงอะไรแบบนี้

เอาจริงดิฉันชอบมากนะไส้กรอกแดงเนี่ย คือรู้เธอกินบ่อยมากไส้กรอก
รถเข็นเลยอะ คืออ้ำกินเยอะมากแต่หุ่นดีมากเธอสังเกตไหม ไม่ใช่เวลาเขาโพสต์อะคุณอ้ำเขากินแค่แบบชิ้นสองชิ้นป่ะเขาไม่ได้กิน

เยอะนะแต่นางหุ่นดีแหละ ไปอีกบ้านดีกว่า full
เหมือนกันคุณผู้ชมค่ะชมพู่อารยาค่ะบ้านนี้บอกเลยว่าเมนูแน่น
อีสานก็มาภาคกลางก็มีนัวคักทั้งนั้นเลยคุณผู้ชมค่ะ
เชื่อว่าใครตามไอจีของแม่ชมนะ
ต้องติดใจกับสารพัดเมนูยั่วน้ำลายคุณผู้ชมนี่
นูฮิตหนึ่งในใจของบ้านนี้ไม่พ้น
อาหารอีสานทั้งหลายพูดแล้วก็น้ำลายสิไหลนะคะ
เปิดครัวยายหนิงเมื่อไหร่ครกสากมะละกอต้องมา
มะละกอต้องเด็ดเอง หอยปัง อันนี้หอยอะไรนะเชอรี่อยากกินมากเลยอะ
ลวก เออรู้จักไหมหอยหอยปังลวกนะ ซุปหน่อไม้ด้วยยำขนมจีนใส่ปลาร้านัวแต่มันใหญ่

แฟนเนี่ยบอกเลยว่าชื่นชมในความติดดิน
แล้วการใช้ชีวิตที่เรียบง่ายและที่สำคัญ
อันนี้ผักแหนมใช่ไหม อืม รู้เลยว่าลูกครึ่ง อี สาน น่ารัก ดีนะคะYou can you say ช่วยด้วย ไหม
ดิฉันขอลารายการไปครัวยายหนิง หิวมาก เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่นี่ก่อน เออน่ากินดีนะคุณผู้ชม ใช่ค่ะหลากหลายเมนูก็จัดไปนะอยู่บ้าน
ช่วงนี้เผื่อจะครีเอทเมนูใหม่กันได้นะคุณผู้ชมนะ